ที่จะอ่านต่อไปนี้นะเคยนึกเล่นก่อนหน้านี้

เด็กชายอายุสิบสองปีฟังไม่ผิดค่ะ
เด็กผู้ชายนำหน้าเด็กชายดอชอายุสิบสองปี

ขับรถกระบะลงเนิน

นั่นสิหัวไม่รู้พ้นพวงมาลัยหรือยัง

ประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำเสียชีวิต

ใช่นี่เหตุการณ์นี้ค่ะ
อืมที่ให้ไม่ให้เด็กขับรถนะ
เกิดขึ้นที่บนถนนภายในหมู่บ้านกกซ้ออำเภอวังสะพุง
เป็นเด็กชายวิทยากันแสนอายุสิบสองปีนะคะ
เป็นคนขับรถกระบะลงเนินแล้วรถไปเสียหลัก
เกิดพลิกคว่ำร่างของน้องกระเด็นออกจากตัวรถ
ตอนแรกได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ว่าสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตอนนี้ศพของน้องญาติญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ที่บ้านเลขที่ ร้อยยี่สิบแปด หมู่ ยี่สิบ
ตำบลทรายขาวอำเภอวังสะพุงแน่นอนนะคะว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ทีนี้หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นนักข่าวของเราก็สนใจค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุไปพบว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
มันเป็นทางตรงนะแต่เป็นทางลงเนินสองลูกแบบนี้
เห็นไหมเป็นทางลงเนินสองลูกวิ่งตรงลงโค้งขวา
จนรถเนี่ยมันเสียหลักมีรอยพุ่งด้วยนะพุ่งชนไปในก่อย่าเป็นทางยาว
แล้วรถเนี่ยไปชนเข้ากับกำแพงปูนไปอัดติดกับกำแพงปูนอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่แหละ
คุณพ่อคุณแม่นะจะให้ลูกขับรถตัดสินใจให้ดีนะอายุยังไม่ถึงอย่าพึ่งนะฮะ
ในส่วนของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนายคำชัยปิทบแสงเป็นตาของเด็กชายคนนี้
ก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดตอนที่หลานชายขับรถไปซื้อไก่
ให้ไปซื้อไก่มาทำกับข้าวเนื่องจากที่บ้านก็มีงานเลี้ยงกันปีใหม่
แต่คนเยอะเชียวคุณผู้ชมกับข้าวไม่พอกินแล้วมีเพื่อนสาวโทรมาให้ไปรับด้วย
สุดท้ายหลานก็ขับรถคันนี้ออกไปจนไปประสบอุบัติเหตุ
แต่เขายืนยันว่าหลานชายหัดขับมาสามสี่ปีแล้ว
ปีนั่นหมายความว่าอายุแปดเก้าขวบเหรอ?

ขับมาตอนแปดเก้าขวบอะ แล้วเขาบอกว่าหลานเขาขับรถได้ทุกประเภท
เคยเตือนแล้วว่าอย่าให้ขับแต่ก็ไม่เชื่อ
ก็อยากจะบอกอันนี้ตาพูดเองอยากจะฝากบอกคนทั้งประเทศว่า
ถ้ามีลูกหลานอายุไม่ถึงเกณฑ์อย่าเพิ่งให้ขับรถเด็ดขาด
แม่ของเด็กคนนี้นางนัทชาบอกว่ามีโทรศัพท์ โทรมา บอกว่าลูกชายรถคว่ำรีบไปดูไปฟังแม่เขาเล่า
ไม่นึกว่าจะเป็นลูกตัวเอง เจอน้องคือเลือด ท่วมเลย
คุณแม่ทราบไหมครับว่าน้องเนี่ยแกเริ่มขับรถตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วขับรถมาประเภทไหน ขับรถเป็นทุกอย่างค่ะ รถใหญ่ก็ขับ ขับเป็นค่ะ รถใหญ่นี่หมายถึงว่ารถ
ล้อสิบล้อใช่ไหมครับ ทำมากี่ปีแล้วครับ ใช่ค่ะ ก็น่าจะ
สี่ห้าปีได้ค่ะ ถึงแม้

นี่นี่กลายเป็นเรื่องอุทาหรณ์นะคะ
แม่ของน้องผู้เสียชีวิตก็ฝากเตือน

ยังไม่บรรลุนิติภาวะอย่าเพิ่งให้น้องขับ
อย่าให้ออกถนนใหญ่หรือแม้แต่ถนนซอยก็ไม่ได้

รอให้เด็กมีวุฒิภาวะมากกว่านี้ก่อน
มีดุลยพินิษฐ์ในการตัดสินใจมากกว่านี้ก่อน